ป้อและขึ้นปกนิตยสารไทม์หลิวหยุนนำพาความประหลาดใจมาให้ผู้คนเสมอในแบบระดับชาติ และเป็นพ่อที่ดี
จางเลี่ยงไม่เคยลืมความฝันในการทำอาหารเลิศรส
ตำนานเจ้าหญิงและเทพธิดา จงใต้หลิน เธออยากเป็นผู้หญิงที่ใช้ความรักปรุงอาหาร
จากผู้ประกาศข่าวสู่วงการบันเทิง จูตันทำงานเก่งและยังทำอาหารได้
ดาราเกาหลีหน้าใส จองอิลวูต้องพิสูจน์อาหารที่มีชื่อเสียง
เขาเป็นนักแสดง และเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ซินไปชิง อยากปรุงอาหารจากความรักให้ครอบครัว
เป็นทั้งนักแสดงตลกและตลกวาไรตี้ ไปข่ายนั้นอยากเป็นตลกที่มีฝีมือปรุงอาหารดีที่สุด
จากบทละครของฉงเหยาหวังหลิน มีพริกไทยเป็นเคล็ดลับในการปรุงอาหาร
เฮ่อจินเสียงไอดอลชาย เจ้าชายปีศาจจากไต้หวัน ต้องก้าวเข้าสู่สงครามการปรุงอาหาร
ซุปเปอร์สตาร์สิบท่านใช้อาหารเป็นสื่อกลาง

กรรมการทั้งสามท่าน มาเพราะอาหารเลิศรส
อาหารมากมายหลายรส จานไหนจะรสชาติถูกปากกรรมการกันนะ
ตู้เย็นไฮเออร์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ

สตาร์เชฟสนับสนุนโดยไฮเออร์

สวัสดีค่ะครู

การงานสร้างมากอะคิดว่าใหญ่เท่าสนามฟุตบอลได้เลยนะคะ
แค่เดินออกมาก้าวแรกผมรู้สึกว่าว้าว นี่มันเป็นฝันของผมเลยล่ะ

ฉันรู้สึกแปลกใจสุดๆเลยล่ะค่ะ

นี่คือสตูดิโอรายการ Star Chef ช่องเจียงซูสนับสนุนโดย Haier ครับ
ใช้อาหารสื่อถึงความรักและเป็นเป้าหมายหลักของการแข่งขัน
มาถึงห้องครัวนี้รู้สึกช็อกกันหรือเปล่าครับ

สุดๆเลยอะมือเท้าเย็นไปหมดอะ
ห้องครัวนี้สามารถทำให้ฝันคุณเป็นจริงได้ แล้วก็ทำให้คุณเศร้าใจได้เช่นกัน

ผมคือกรรมการตัดสินอาหาร และอาจเป็นฝันร้ายของพวกคุณหลิวอีฟาน

ทุกท่าน ถ้าอยากเป็นเชฟ มีเพียงความฝันกับความกระตือรือร้นก็ไม่พอหรอก
พวกคุณต้องมีความสามารถมากพอ ผมคือผู้ตัดสินพวกคุณ เหลียงจือเกิง
ถ้าอยากเป็นเชฟมือฉมังนอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้ว
สิ่งสำคัญคือใส่ความเข้าใจในการใช้ชีวิตลงไปในอาหาร เพื่อสร้างสีสันด้วย
ผมคือกรรมการของคุณหลี่ฉุนเอินครับ
วินาทีนั้นน่ะบรรยากาศมันผสมปนเปกันมาก ฉันคิดว่าฉันจบเห่แน่
และผมขอบอกเลยว่าหนึ่งในพวกคุณมีเพียงคนเดียวที่ได้เป็นแชมป์สตาร์เชฟ
และเขาคนนั้นก็จะได้รับ
ถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติของรายการ เราถ้วยนี้ครับ ว้าว
และนอกจากนี้แล้วแชมป์สตาร์เชฟของเรายังจะได้ รับหนังสือ สูตรอาหารพิเศษไปด้วย
ว้าว จริงปะเนี่ย ว้าว

กองทุนสาธารณะหนึ่งล้านหยวน เราจะบริจาคให้มูลนิธิในนามของแชมป์ทุกท่าน

ในสตูดิโอ Star Chef ของเรามีคนหนึ่งที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ

ผมอยากถามคุณจองอีวู คุณมาที่เวทีนี้ ความฝันของคุณคืออะไรครับ
ความฝันของผมคือความสุขครับ จองอิลวูนักแสดงชาวเกาหลี แสดงหนังเรื่อง สี่สิบเก้า วัน ลิขิตรักตะวันจั
ผ้ากันเปื้อนที่ผมเอามาเนี่ยคือว่า พี่สาวผมเขาเตรียมให้เป็นพิเศษเลยครับ

สวยไหมครับ สวยใส่เลยใส่เลยใส่เลย

สวย มาก เลยอะ สวย จริงๆ เลยค่ะ ว้าว พอใส่ปุ๊บแล้วดูแมนขึ้นทันทีเลย ดู

นั่นคืออาหารที่ปรากฏต่อหน้าของเรา
และหัวข้อแรกในวันนี้ที่ต้องแข่งขัน

พอเชฟพูดจบ ข้างบนก็มี
ล่องใหญ่ขนาดใหญ่เวอร์ จะทำอะไรกันเนี่ย
ข้างในอาจจะมีวัวหรืออะไรสักอย่างก็เป็นได้ครับโอ้
เอาละครับ
เชฟทุกท่านออกมายืนหน้าเตาเพื่อรับคำท้าที่หนึ่งของคุณได้เลยครับ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างอะ
และภารกิจวันนี้คืออะไรกันแน่นะ สงสัยมากเลย ครับ
เชื่อว่าทุกคนคงประหลาดใจกับกล่องใบนี้มากนะครับ
ตอนนี้เรามาเฉลยกันสิ่งนี้คือ

พระเจ้าหอมเยอะแยะขนาดนี้จะทำอะไรเนี่ย

ฉันกินหอมไม่ได้ อะ นี่เป็น ด่านแรกเลย

เทคนิคใช้มีดซอยหัวหอม

ไหวเหรอ ต้อง หั่นถึงเมื่อไหร่คะที่สำคัญเวลาหั่นเนี่ยว้าว
มันจะรู้สึกอยากร้องไห้ จมูกก็จะแสบ น้ำตาก็จะไหลออกมาตลอดอะ
ว้าว ตายแน่ๆเลย ฉันอยากพูดว่าเมคอัพวันนี้จะเอาอยู่ไหม
การซอยเป็นบททดสอบขั้นพื้นฐานของเชฟ และการซอยหอม
ยิ่งเป็นการทดสอบความอดทนและจิตใจของพวกคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว
ละเอียดมีสมาธิเป็นสิ่งที่เราต้องการจากคุณ
สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เพียงปริมาณ แต่คุณภาพสำคัญกว่า
ต่อไป ผมจะสาธิตให้ทุกท่านดูทำอย่างไรจึงจะได้มาตรฐาน อ๋อ

คุณต้องรับมีดก่อน อ๋อ สุดยอดเลย

แล้วก็ ลอกเปลือกออก

สุดใช่ไหมคะ เขาไม่ได้หั่น ทั้งหมด สุดยอดเลย ฮะอ๋อหั่นแบบนี้เหรอ

จำไว้ว่าเราหั่นผักไม่ใช่ตัดผัก
นั่นมันท้ายของหอมเหรอคะ โอ้

คุณต้องใช้มีดค่อยๆซอยหอมลงมาแบบนี้

ฮะ สองมิลเนี่ยนะอะไรจะบางขนาดนั้น

เอาละครับการทดสอบซอยหัวหอม
จับเวลาแข่งขันหนึ่งชั่วโมง

อะหยิบเลย ไม่มี เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่ไม่ไม่ฉันว่ามันแตกต่างกันนะ แล้วเรื่อง

การแข่งขันรอบแรกของ Star Chef
คือการแข่งขันใช้เทคนิคมีดซอยหอม

สุดท้ายจะเลือกผู้แพ้ห้าคน

ในการแข่งขันกันแน่

สีม่วงเพราะคุณปอกเปลือกบางไง
หอม สดชื่นจนอยากจะหอม

เพลงในอัลบั้มเช่น จงกัวหว่า ป๋อซือเหมา ต่างเป็นที่รู้จัก

จางเลี่ยง นายแบบนักแสดง
เข้าร่วมวาไรตี้กับเทียนเทียนลูกชายของเขา

รับบทเป็นเสี่ยฉินในหนังเรื่องมนต์รักในสายฝน
ฉันว่าการซอยหอมเนี่ยเป็นงานที่น่าเศร้าที่สุดของฉันเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำตาจะไหลแล้วก็ร้องไห้ตลอดเลย

ฉงใต้หลิน นางแบบนักแสดง
เคยแสดงหนังเรื่องยิปมัน ยายตัวร้ายภาคสอง
โอ้ยตาผมแสบไปหมดแล้วโอ้

นี้มีน้ำคุณก็เอาไปแช่สิ มันได้ผลนะ
ซินไหวชิง นักแสดงละครเวที
นักแสดงนำเรื่องหมาป่า The Yellow Storm
นางพญางูขาวและได้รางวัลมากมาย

ไหลข่ายหนานนักแสดงตลก
หั่นยากมากเลยอะเพราะว่ามันจับยาก
มันกลิ้งตลอดเลยอะ หอมพวกเนี้ย

หลิวหยุน นักแสดงเคยแสดงละครเรื่อง
New Mayflower อุ้ยเสียป้อ อ๋ออ๋อ อ๋อมีดบาดมือ ฉันน่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้โห เฮ้ย ไอ้ยา รถ พยาบาล ด่วนเลย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยพลาสเตอร์ปิดแผล เร็วๆๆมีดบาดมือแล้วเร็วหน่อย พอได้ยินเสียง

ของเธอเลือดค่อยๆไหลออกมา มือนี่แด
ฉานไม่รู้นิ้วหลุดเปล่า หลิวหยุนระวังหน่อยนะ ค่อยๆหั่นนะ ฉันกำลังหัดอยู่ค่ะ เพราะฉันไม่เคยเข้าครัวมาก่อนเลยนะคะ

เอายาเหลืองไหม เอาไหม

อยากฝึกใช้มีดมันเลี่ยงประสบการณ์นี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ประสบการณ์นี้ของฉันก็ได้แสดงให้เห็นในรายการเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ

นี่แบบนี้คุณดูสิ ทั้งเร็วแล้วก็ดีด้วย
เหมือนการทำไส้เกี๊ยว น่าจะประมาณ ศูนย์จุดสอง หรือว่าใกล้เคียงนะ